เรื่องราวที่ดูจะชัดเจนขึ้นทุกวี่ทุกวันต้องคู่นี้เลยค่ะ
สถานะของสองนักแสดงมิคทองระยะกับโบเมลดา
หลังทั้งคู่เนี่ยเขาเปิดใจจะศึกษากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะ
เราก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานฟินออกมาได้เห็นกันบ่อย

หนุ่มมิกเขาเสิร์ฟความโรแมนติกเบิร์ตเดย์ให้คนพิเศษด้วยนี่เลย
ดอกไม้ช่อใหญ่มากสีพาสเทลหวานฟรุ้งฟริ้งสุดเลย
แถมยังมีการแชะภาพด้วยกันแบบเป็นโมเมนต์ฟินมาฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ
เห็นแล้วบอกเลยว่าพลังความแฮปปี้ของโบเมลดาเนี่ย
มันทะลุจอออกมามากค่ะยังไงก็ happy birthday ด้วยนะจ๊ะ